แม่ร้องไห้ค่ะแล้วก็วิ่งมากอดยายวิ่งมากอดหนู งงค่ะ ทำให้เรารู้สึกสับสนค่ะสับสนว่าคนไหนแม่เราจริงๆ ปังปอนงงไหม
ทีนี้พอจะมีเงินเก็บบ้างไหมระหว่างทางที่โควิดมันทำงานอยู่แล้วเราไม่ได้ทำงาน
เราเอาตังค์ที่ไหนกินพี่เมย์ ไม่ทันได้เก็บเลยค่ะ สลายหมดเลย ไป สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก จะสักกี่ปี
ผู้ที่ร้องได้ก็คือ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน
ตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่นะครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ

นั่นก็คือทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ

คุณผู้ชมจะได้พบกับร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
เป็นรายการที่บนเวทีแห่งนี้นะครับ

ใครจะแม่นเนื้อเพลงมากกว่ากันนะครับ
ถ้าร้องได้ครบตามเนื้อเพลงถูกต้อง

และนอกจากนั้นค่ะเรื่องราวชีวิตนะคะ

สู้กันด้วยเพลงชิงเงินกันด้วยเพลงแล้วยังมีเรื่องราวชีวิตนะคะ
มาเล่าสู่กันฟังนะบอกได้เลยว่าแต่ละครอบครัวที่มาเข้มข้นจริงค่ะ
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับสองครอบครัวที่เรียกได้ว่า
ไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหนแต่สุดท้ายค่ะชีวิตมนุษย์ก็ต้องสู้ไปค่ะ
ไปทำความรู้จักกับสองคนนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นักสู้มุมน้ำเงินคุณเมย์ หญิงสาวคนที่เราจะได้รู้จักในตอนนี้เธอมีชื่อว่าเมย์เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดอยู่แถวปทุมธานี ฉันชื่อนางสาวสุภมาศนามส
ชื่อเล่นว่าเมย์อายุ สามสิบแปด ปี เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดวันนี้ฉันจะมาสู้ค่ะ ครอบครัวอันอบอุ่นของเธอประกอบไปด้วย ครอบครัวเมย์ก็มีด้วยกันสี่คนค่ะ คนที่หนึ่งก็คือพี่นนท์ค่ะ
เขามีอาชีพเป็นครูอัตราจ้างสอนดนตรีไทยแล้วก็ทำขวัญนาคด้วย
คนที่สองชื่อน้องปิ๊กเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาค่ะ
เรียนเกี่ยวกับดนตรีไทยเวลาหน้ามีงานเขาก็จะเล่นคีย์บอร์ดไปด้วยค่ะ
เพราะที่บ้านก็รับงานดนตรีด้วยค่ะ
คนที่สามนะคะชื่อน้องปอนค่ะอายุสิบหกปีค่ะ
ก็เรียนอยู่ที่มัธยมสังคีตเหมือนกันค่ะ
เขาจะเก่งเรื่องละนาดแล้วก็เกี่ยวกับดนตรีไทยได้ทุกอย่างค่ะ
เขาก็จะรับงานแล้วก็ช่วยพ่อแม่หาเงินในช่วงปิดเทอมค่ะ
ทั้งน้องปิ๊กและน้องปอนเขาเป็นโรครูขุมขนน้อยหรือเรียกง่ายๆว่าโรคสังทองค่ะ
ด้วยภาพลักษณ์ภายนอกของน้องปิ๊กและน้องปอนดูก็รู้ว่าไม่สบายนะคะ
มีใครในครอบครัวที่ไม่สบายอีกคะพี่เมย
ก็พี่นนท์ก็เป็นเกาะค่ะ
ปวดครับปวดเหมือนเอาเข็มมาทิ่มที่ที่ตามข้อตามขาคือเดินไม่ได้ครับ
ครอบครัวของพี่เมย์ถือว่าป่วยกันทุกคนใครหนักสุด

หมอเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจหมอเลยบอกว่าเป็นมะเร็งระยะที่สามค่ะ
พี่เมย์อยากได้เงินรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้ไปทำอะไรบ้าง
ไปสร้างบ้านค่ะเพราะว่าแล้วก็ใช้หนี้เขาด้วยใช้หนี้ที่ไปกู้เงินมาสร้างบ้านต่อเติมบ้าน

เป็นหนี้อยู่ประมาณเกือบสองแสนนะคะ
ตลอดระยะเวลารักษาตัวก็ได้สามีที่แสนดีทำงานหาเลี้ยง
บางครั้งไม่พอก็ต้องกู้หนี้ยืมสิน
วันนี้เธอจึงขอสู้ให้เต็มที่เพื่อให้ครอบครัวหมดหนี้สินให้ได้
วันนี้เมย์ท่องเนื้อมาเต็มที่เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้ครอบครัว

นักสู้มุมแดงน้องปังปอน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารากร นามสกุลอุดมโพธิ์
ชื่อเล่นชื่อปังปอน อายุ สิบสาม ปี
สาวน้อยปังปอนอายุสิบสามปี
แต่ดีกรีการร้องเพลงไม่ธรรมดา
กลับมาจากโรงเรียนก็ซ้อมเพลงลูกทุ่งหนึ่งชั่วโมง
ซ้อมทำขวัญนาคหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ซ้อมเพลงไทยเดิมหนึ่งชั่วโมง
บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด โปรดทำความเข้าใจ
จากการซ้อมร้องเพลงทุกวันวันละสามชั่วโมงตั้งแต่อายุแปดขวบ
รวมแล้วเป็นเวลากว่า สี่พันสามร้อยแปดสิบ ชั่วโมงในการซ้อมร้องเพลง
ปังปอนทำไมฝึกหนักอย่างนั้นนะคะคนดี
เพราะว่าอยากจะแบ่งเบาภาระช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ

ฝึกเพลงไทยเดิมค่ะเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงทำขวัญหน้าค่ะ
คือถ้าเจองานอะไรเราจะต้องทำให้ได้ให้หมด
ค่ะเพื่อจะได้มีสตังค์ไปดูแลคุณแม่ว่าอย่างนั้นค่ะ
เพลงแรกของทั้งคู่ต่างก็ไม่เป็นอุปสรรค
จับมือกันสะสมทุนแบบผ่านฉลุย
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้าที่
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
มิเป็นทาสใคร
และมีน้ำใจล้นปริม
เม และปังปอน
ร้อง

ในวันนี้เป็นการประชันกันในยกที่สอง
เพลงที่ทั้งคู่ต้องเจอจะสร้างความหนักใจหรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ

พลังงานกำลังใจเต็มที่นะครับ
วันนี้ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ

วันนี้ก็มากับคุณแม่แน่นอนนะครับ

ก็แหมคึกคักจนลืมไปเลยนะว่าพี่เมย์เนี่ย
รักษาอาการป่วยจากโรคมะเร็งมา

แต่กำลังใจจากครอบครัววันนี้มากันครบเลยนะคะ

สดีครับทั้งสามท่านนะครับ
เราก็จะทำการแข่งขันกันทีละคน
วันนี้จะมาเริ่มแข่งแล้วก็เริ่มคุยกัน

แต่ก่อนจะคุยนะอยากชื่นชมก่อน

โอ้โหปังปอนนี่ถือว่าเป็นเด็กที่มีวินัยดีมากนะ
ตอนที่แปดขวบที่เริ่มว่าเอาล่ะ
หลังจากนี้เราจะฝึกวันละสามชั่วโมง

คือในใจเราอยากจะช่วยแม่ค่ะ
คือแบ่งเบาได้เท่าไหร่จะแบ่งให้หมดเลยค่ะ ในสภาวะแปดขวบอะ
แต่ว่ากลไกของสมองเรากลับสั่งสิ่งที่มันดีจริงเลย
แปดขวบเนี่ยเรียกว่ายังไม่มีสมาธิหรอกครับ
ที่จะทำอะไรติดติดกันเป็นเวลานานนานได้ มีใครแนะนำปังปอนไหมคะ
หรือว่าปังปอนคิดได้เอง ก็คิดเองทำเองค่ะ ชอบ
คิดเองทำเองเลยว่าเราต้องการอยากจะช่วยแม่ เห็นบอกว่า
ก็ยังมีเวลาเหลืออีกไม่น่าเชื่อนะคุณป่า
เขามีเวลาเหลือไปฝึกเต้นอีกน้องฝึกเต้นอะไรคะ
เพลง เคป๊อป ค่ะ ฝึกตั้งแต่ตอนกี่ขวบคะ
อันนี้เพิ่งเริ่มฝึกค่ะ หนูชอบศิลปินใครคะของเกาหลีเนี่ย
ชอบเจนนี่แบ็คพิงค่ะ อืมพอจะแบบมีท่าเธออะไรของเขาหน่อยได้ไหม
ขอดูหน่อยสิว่าเพิ่งเริ่มฝึกเต้นเนี่ยมันขั้นไหน
มาดูอีกหนึ่งความสามารถพิเศษนะคะของสาวน้อยคนนี้ค่ะ ครับ

อันนี้คือเป็นเต้นแบบคอฟเวอร์

อันนี้เป็นสไตล์ที่ต้องฝึกเพราะว่าตลาดมาเคป๊อปเนี่ยถูกไหมฮะ ค่ะ
แต่ว่าอีกสไตล์หนึ่งเห็นบอกเป็นสไตล์ที่ชอบและรักมากนั่นคือสไตล์อะไรก็ไม่รู้
ถ้าพร้อมแล้วขอดนตรีมา
แต่อยากให้โค้งฝั่งนู้นสักนิดนึงฮะ ดนตรีมาไปโค้งหน่อยลูก
โค้งโค้งหน่อยโค้งโค้ง
หนูหนู ถ้าหนูเต้นอย่างเงี้ยแต่วงเขาจะไม่ไม่เล่นนะ
เก่งมาก อันนี้ไม่ไหวอันนี้ต้องเป็นวัยรุ่นผ้ามันออกแนว
เป็นท่าแบบวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นชอบท่าอะไรแบบนี้
งั้นต้องถามคุณแม่หน่อยคุณแม่ค่ะเห็นสดใสจังเลย
ต้องถามคุณแม่ว่าปังปอนจริงแล้วนิสัยเป็นยังไงคะคุณแม่ทิพ
ก็เป็นเด็กนิสัยดีล่าเริงสนุกสนานชอบคุยสนุกอะค่ะ นะครับ
เข้ากับคนง่าย แล้วถ้าถามแม่ทิพย์ว่าในสายตาของคนเป็นแม่
ลูกของเราเนี่ยดีขนาดไหนคุณแม่คะ ก็ดีมากเลยค่ะเขาเก่งแล้วก็คือเขาคิดจะทำอะไรเขาทำได้หมดอะ
แม่ก็ภูมิใจในตัวเขาค่ะภูมิใจมากมากเลยค่ะ ปังปอน ดูแล้วเนี่ยทุกอย่างที่ปังปอนทำทุ่มเท
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรื่องเต้นลิเกทำขวัญอะไรก็ตามทั้งหมดเลย
คือทำเพื่อคุณแม่ ปังปอนรักคุณแม่ขนาดไหนคะ ค่ะ
รักที่สุดค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แม่แท้ๆของหนู
เดี๋ยวนะคะ ใช่ค่ะเป็นคุณป้าค่ะ เป็นพี่พี่สาวเหรอครับ
เป็นพี่สาวเป็น ลูกของน้องสาวใช่ค่ะ เป็นพี่สาวของคุณแม่ปังปอนอีกที หนึ่ง ขออนุญาตนะคะคุณคุณแม่ทิพย์
คือ ทำไมคุณแม่ทิพย์ถึงรับปังปอนเลี้ยงอะคะเพราะว่าอะไร เกิดเหตุอะไรขึ้น ก็ พอดีคือแม่เขา
เอามาฝากเลี้ยงไว้ช่วงได้เดือนนึงอะค่ะแล้วแม่เขาก็ไปทำงาน
ก็คือไปแล้วก็หายไปเลยสิบกว่าปี แล้วช่วงหลังเขาก็กลับมาเองแล้วก็
มาได้ไม่ถึงเดือนเขาก็กลับไปอีกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
น้องโตมาโดยที่ทราบไหมว่าคุณแม่ทิพย์เขาไม่ใช่แม่แท้ ตอนแรกไม่ทราบค่ะ
เพิ่งจะมารู้ตอนหลังหลังนี่แหละค่ะ ณตอนนั้นแม่ทิพย์ฐานะทางบ้านเป็นไงคะ
ก็แย่ค่ะแล้วทำไมถึงรับปังปอนมาเลี้ยงอะคะ
ก็ต้องเลี้ยงอะค่ะเพราะเขาเอามาให้เลี้ยง
ก็คือแบบเอามาเลี้ยงแล้วให้แม่เข้าไปทำงานแล้วแม่ให้แม่เขาส่งเงินมา
ครับ จ้ะแล้วเขาส่งไหมก็สิบปีอะค่ะไม่ได้ติดต่อมา
สิบปีไม่ได้ติดต่อเลยเราก็ ก็รับภาระแล้วก็เลี้ยงดู ก็รับภาระ
หลงรักไหมคะ รัก ก็เลี้ยงเหมือนลูกอะค่ะ นะครับ
ปอนเจอแม่แท้ครั้งแรก ในการเผชิญหน้ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหน
ลองเล่าให้พี่เป๊กฟังสิลูก แม่หนูร้องไห้ แม่ร้องไห้ค่ะ ใช่
แล้วก็วิ่งมากอดยายวิ่งมากอดแม่แล้วก็วิ่งมากอดหนู
ปังปอนงงไหม แล้วแม่พูดว่าอะไรกับปังปอนบ้างคะ งงค่ะ
แม่กลับมาหาหนูแล้วนะ เขาบอกอย่างนี้ ตอนนั้นสิบขวบค่ะ ตอนนั้นอายุ
ปอนใช้ชีวิตของปังปอนด้วยความปกติมากเลยแล้วมาวันหนึ่งสภาวะ
ตรงนี้มันมากระทบใจทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ทำให้เรารู้สึกสับสนค่ะสับสนว่าคนไหนแม่เราจริงคนไหน
แล้วใจเราล่ะนอกจากความสับสนที่มันเกิดขึ้นในใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
ถึงแม่ทิพย์จะไม่ใช่แม่แท้แต่เราก็แบบ เขาก็เลี้ยงเรามา
แม่แท้ๆของเราก็มีบุญคุณที่คลอดเรามา เราก็อยากจะทดแทนบุญคุณทั้งสองฝ่ายค่ะ

นั่นถือว่าปังปอนเป็นคนดีและเป็นเด็กที่จิตใจดี และณปัจจุบัน
ปอนก็อยู่กับคุณแม่ทิพย์และทำทุกอย่างให้คุณแม่ทิพย์
รักคุณแม่ทิพย์ขนาดไหน รักที่สุดค่ะรักมาก
เราคุยกันถึงเรื่องคุณแม่ของปังปอนแล้วแน่นอนค่ะมนุษย์คนหนึ่งจะต้องมีพ่อและแม่
ในส่วนของคุณพ่อล่ะคะ ตอนที่แม่เขาตอนท้องที่เขาออกเขาเอามาไว้
แล้วเขาก็ไปทำงานกับแฟนเขา แล้วเสร็จแล้วก็หายไปกันหมดเลยค่ะ
อันนี้ยิ่งไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย
พ่อไม่รู้ว่าไปไหนเลยแต่เห็นแต่แม่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน
แต่มีแต่แม่ที่เคยกลับมา แต่พ่อไม่ไม่ ไม่เคยกลับ ใช่ค่ะ ไม่เคยเห็น
ปอนค่ะถ้าคุณพ่อและคุณแม่ดูอยู่น้องอยากบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้าง
อยากบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้กำเนิดหนูมาแล้วก็
วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ชอบรอยยิ้มนี้จังเป็นรอยยิ้มที่ ไม่ได้ รู้สึกแย่กับอะไร
แฮปปี้กับสิ่งที่มี ชอบตรงนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่
ยกที่สองนะครับยกที่สองนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้ว อินโทรยกที่สอง ของบังปอน มาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงในยกที่สองของน้อง ทำไมมีเสียงแบบ คือยังไงคะ?
คือเพลงนี้หนูร้องใช่ไหมคะแต่ว่าหนูไม่ได้แกะเนื้อ
แบบอันนั้น แบบจริงจัง ใช่ค่ะ ชื่อเพลงอะไรครับเพลงนี้
สั่งได้สั่งแล้วค่ะ ก็จะต้องผ่านไปให้ได้นะครับ
ถ้าอยากจะไปให้ถึงยกที่สิบ ได้คนละหนึ่งล้านบาทเนี่ย
ก็จะต้องเอาใจช่วยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาแบบนี้
เรามีตัวช่วยให้นะครับสองแผ่นป้ายจากสามแผ่นเลือกใช้ได้ตลอด
การชิงล้านของปังปอนในวันนี้นะครับแล้วในยกที่สองนี้
ปังปอนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ เดี๋ยวนะคนดีดูกังวลกังวลน่ะ
ทำไมน้องไม่ใช้คะ หนูคิดว่าหนูจะพอจำได้อยู่ค่ะ

ถ้าตัดสินใจแล้วคุณแม่ทิพย์ให้กำลังใจหน่อยค่ะ

รักค่ะ สู้ๆค่ะ

สู้นะ น้าว่าปอนทำได้
ใช่พี่เป๊กก็ว่าปังปอนทำได้เพราะว่าปังปอนเก่ง
ซ้อมมาตั้งเยอะแล้วพี่เป๊กว่าปังปอนทำได้
เพราะว่าปังปอนเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นทำได้
เอาล่ะก็ไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้น
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลงมาครับ
จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้
เคยตัวกันแล้วก็ยังจำฟังใจ
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้น
ตัวใจว่าให้เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก
แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอ
กายมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติเลยสร้างบ่ได้
ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที
เทื่อใดเทื่อนั้น ตัวใจว่าให้

ฮัก
ตั้งใจว่าสิซังคักคัก
แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
กายมา หลอกมาตัว มาเห็นกันคักป่านนี้
สั่งได้สั่งแล้ว
สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
สั่งได้สั่งแล้ว
กะอ้ายมาหลอกมาตัว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้

วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสั่ง บ่ได้

ไม่เคยแกะเนื้อเพลงนี้มาก่อน
แต่ก็ตัดสินใจเดินหน้าร้อง
โดยไม่ใช้ตัวช่วยได้จนจบ
ช่วงหน้าเป็นหน้าที่ของคุณเมย์
ที่จะขึ้นเวทีมาสู้

แล้วงานดนตรีก็ยกเลิกหมดเลย
สลายหมดเลยมันไม่ทันตั้งตัว
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน